ตลอดตลาดมาแล้วจ้าจะตอบเรื่องหน้าคุณชนะ
หรือจะถามเรื่องราคาอาหารดีเนี่ย
เอาอย่างนี้ไปดูราคาวัตถุดิบของเราวันนี้ดีกว่าค่ะ
เนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

แต่ราคาผักค่ะมีการปรับขึ้นเล็กน้อย

ผักบุ้งจีนนะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ชีไทยขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
และพริกจินดาแดงก็ราคาขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
อะไรอะไรมันก็ขึ้นทั้งนั้นเลย